ทีนี้ค่ะมาดูอุบัติเหตุค่ะรถสองแถวชนกับรถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์แม่ขี่มามีลูกสาวอายุสิบสี่ซ้อนท้าย
ครับ แม่เนี่ยเสียชีวิตลูกสาวบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้รถสองแถวอ้างว่ารถจักรยานยนต์เบียดแซงซ้ายมา
แต่กล้องวงจรปิดมันเห็นว่าสองแถวชนท้ายเขาแล้วก็ทับซ้ำ
เขาไม่ได้ไปแซงซ้ายอะไรเลยเนี่ยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร
รถจักรยานยนต์มีนางสาวสุกริตตาไหลงามอายุห้าสิบปีเป็นคนขี่นะคะ
ตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเสียชีวิต
เด็กหญิงพิมยาดาสิงโตทองอายุสิบสี่ลูกสาวซ้อนมาค่ะ ล้อรถสองแถวอะทับ
แต่โชคดีที่รถสองแถวหยุดแล้วก็ช่วยเหลือออกมาได้
ลูกสาววัยสิบสี่บาดเจ็บสาหัสนะคะโอ้โหข้าวของกระจัดกระจายอะ
รองเท้าแตะรองเท้านักเรียนหญิงหมวกเป้กระเป๋านักเรียนเกลื่อนพื้น
วันนี้ญาติรดน้ำศพนางสาวสุกริตตาที่วัดดอนไก่ดี
อำเภอกระทุ่มแบน ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นายเรืองสิทธิ์ชวินรัฐนนท์อายุสี่สิบสามปีบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะดูแลหลานสาววัยสิบสี่
ให้ดีที่สุดอาการตอนนี้เนี่ยผ่าตัดรอบสองแล้วอะค่ะ
ม้ามฉีกปอดช้ำถือว่าอาการหนักนะคะ
คู่กรณีก็คือคนขับรถสองแถวเนี่ยไปเจรจาในเบื้องต้น
คือทางญาติของผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดใจ
คือก็คาดว่าคนขับรถสองแถวอาจจะมองไม่เห็นแต่ก็อยากจะให้คนขับรถสองแถวมารับผิดชอบ
ฝ่ายคู่กรณี เรือรับผิดชอบส่วนหนึ่ง เเราก็พยายามไม่ประหยัดนะครับเราก็พยายามเราก็เห็นใจทางนู้นด้วยเหมือนกันนะว่าเราก็พยายามจะงานให้ประหยัดที่สุดเราก็สามวัน
สวดสามวันแล้วเผาเผา วันที่
คนขับรถสองแถวชื่อว่านายวินัยแสงวิมารอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
เขาบอกว่าไปรับคนงานมาจากวัดเจ็ดโคก
แล้วก็ไปส่งที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
ระหว่างทางกลับเนี่ยรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีขี่ไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
พยายามจะแซงซ้ายแต่แซงไม่พ้นไปเกี่ยวกับรถสองแถวของเขา
ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่ตำรวจบอกว่า
ดูกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่
คือสองแถวอะ ตามหลังมา
ชนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วไม่หยุดคือทับเขาเลยอะ
รถจักรยานยนต์เขาไม่ได้แซงซ้ายอย่างที่ทางคนขับรถสองแถวให้การนะคะ
เรื่องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้รถสองแถวก็ต้องรับผิดชอบเขาด้วยทางญาติเขาอุตส่าห์ไม่ติดใจเอาความอะไร
แล้วก็ยังไม่ยอมพูดความจริงอีกเบื้องต้น
ทางญาติบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็แล้วกัน
สองแถวแบบ ใหญ่อะ โอ้โหแล้ว แม่โดนเข้าไปนี่ คันเบอร์เลอร์เลย ใช่